คุณผู้ชมได้เวลาแล้วที่จะแจกกันอย่างต่อเนื่องกับ

ส่งฝาเดียวครับ ประมาณ หนึ่งร้อย ฝาครับผม

อยู่ที่ว่าวันนี้คุณส่งหรือยัง
เพราะแค่ฝาเดียวก็มีสิทธิ์ลุ้นล้านไปกับ

ก็มีสิทธิ์ลุ้นมอไซค์ได้ทุกวัน

ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ

เอาล่ะเอาล่ะ โอ้โห
เวลาแล้ว เอ้าคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน
แห่งความหวังของใครหลายคนเรียกได้ว่าเป็นวันที่จำแม่นแม่นจริง

เรียกได้ว่าเป็นวันที่หลายคนจำแม่นยิ่งกว่าวันเกิดคนรัก
และบางคนก็ถือเลิกงามยามดีเป็นวันที่ว่าจะได้เป็นเศรษฐี
โอ้โหจำแม่นกว่าวันเกิดคนที่บ้านก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
เข้านั้นเลย โอ้

แต่ความหวังของใครจะเข้าเป้าหรือไม่เข้าเป้าเราก็ไม่รู้ถูกไหม
แต่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าไม่ต้องไปรอนานไม่ต้องหวังไกล
เพราะวันนี้ตอนนี้จะมีหนึ่งท่านผู้โชคดี
ที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์กับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
แจกทุกวัน หนึ่งร้อย คันนะคะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click
แล้ววันนี้นะโอ้โหอยากรู้แล้วว่าใครจะได้ไป
แต่ลองจินตนาการดูถ้าสมมุติคุณชนะคุณได้ไป
คุณจะเอาไปต่อยอดทำอะไรดี

หนึ่งในอาชีพที่ผมอยากลองทำดูสักครั้งคือ

เออแต่ขายแถวอีสานก็หากันไม่เจอแล้วมั้ง
บ้าเหรอบ้าเหรอไม่ใช่ว่าอยู่ใสอยู่ใส

ไปมอบความอร่อยมอบความเย็นชื่นใจ

ส่งค่ะส่งมาได้นะคะตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลย
หรือว่าจะเป็นกล่องรับชิ้นส่วนทั่วประเทศก็ได้จ้า
สุดท้ายนะต้องมาติดตามรายการตลอดข่าวทุกวันเวลาเก้าโมงครึ่งด้วยนะ
จะได้รู้ว่าเราเนี่ยโชคดีจริงหรือเปล่า

คนคุณผู้ชมด้วยย้ำด้วยนะ
ต้นเดือนกรกฎาวันที่๑

เขาจะแจกล้านที่สองแล้วนะครับ
ว้าว

รีบส่งมาทำให้ถูกกติกา

กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาลแดง

หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้ว
ตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ในรายการตลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ส่งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสอง
กันเข้ามามาก สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ ยังมีเวลานะ
ย้ำกันตรงนี้เขียนบีบส่งแล้วทำให้ถูกกติกา
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วมาลุ้นกันกับตลอดข่าวทุกวันเวลาเก้าโมงครึ่งนะคะ